เมื่อสักครู่เราพูดถึงคนที่ไปเปลี่ยนชื่อเป็นยิ่งรักทักษิณไปแล้ว

แต่ว่าล่าสุดเดี๋ยวเจ้าตัวเขาออกมาโพสต์นะฮะ
คุณยิ่งรักชินวัฒน์ไปโพสต์ข้อความดีใจ
ที่คนไทยจะได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
ส่วนพลเอกประยุทธ์เตรียมลงพื้นที่ในพื้นที่ภาคอีสาน หก กุมภาพันธ์นี้
นะครับแหมก็ย้ำว่าเป็นการลงพื้นที่นะนะครับ
หลังจากที่ได้เชิญกรกตไปหามรือถึงการปฏิบัติตัวของนายกรัฐมนตรี
คือถ้าเกิดตอบรับคำเชิญเป็นบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
ที่เจ้าตัวระบุว่ามีเวลาตัดสินใจจนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์
ล่าสุดมีบรรยายงานว่าผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
มีกำหนดจะลงพื้นที่ตรวจราชการที่ยะโสธรและมุกดาหาร หก กุมภาพันธ์นี้
ไปติดตามโครงการพัฒนาเกษตรอินทรีย์การพัฒนามาตรฐานการผลิตสินค้าปศุสัตว์
แล้วก็การส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนายกเองก็อารมณ์ดีเป็นพิเศษแล้วครับ
ถึงขนาดที่ไปร่วมร้องเพลงกับวงดนตรีเพลงอะไรยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ
โอ้โห นายกเอาจริงอ้อนเก่งเหลือเกิน
เป็นวันขอวงเล็บว่าเป็นวันไป

เมื่อวานอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะไปฟังเสียงนะฮะ
กลางแบบเนี้ย ดีแล้วคือจะบอกว่าก็น่าจะเหมาะนะเพราะว่าคือท่านเป็นคนชอบชอบอะไรแบบเนี้ย คือเหมือนว่าชอบสร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนเดี๋ยวก็ร้องเพลงเดี๋ยวก็ไปเล่นกีฬาลงหน้าหนึ่ง หนังสือพิมพ์ใช่ไหมถูกต้องครับเออ
ถ้าท่านตอบรับแล้วแบบไปลงการเมืองทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะผิดกฎหมาย

มันก็จะมีผลตามมาแหละแล้วมันก็จะมีแรงกระเพื่อม
ถ้าลงการเมืองเต็มตัวเนี่ยโอ้โหทุกอย่างมันก็จะแบบเต็มที่นะ
ฉันมั่นใจว่านายกจะหงุดหงิดหนักกว่านี้เพราะว่าจะขยับตัวไปไหนก็ไม่ได้
คนก็จะจับจ้องแล้วคนก็จะถามถามตลอดเวลา
ถูกต้องก็จะมีฝ่ายคงฝ่ายค้านด้วยที่เขาจะออกมาตั้งข้อสังเกตต่างนานานะครับ
ทีนี้ไปพูดถึงคนที่อยู่ต่างประเทศกันหน่อยนะทำไมมีคนเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเขาเยอะเหลือเกินนะครับ
นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีก็โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
ในเทศกาลตรุษจีนด้วยแหละนะแล้วก็บอกว่าข้อความตอนหนึ่งถึงเรื่องของความเคลื่อนไหวทางการเมือง
ว่าปีนี้คงเป็นปีที่ทุกคนรอคอยอย่างมีความหวังเพราะเรากำลังจะได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ดิฉันขอให้เป็นปีทองของประเทศไทยให้ได้รัฐบาลที่มาจากเสียงของประชาชนอย่างแท้จริง
เพื่อไปดูแลเศรษฐกิจให้พี่น้องได้อยู่ดีกินดีมีเงินเต็มกระเป๋าค่ะ
นี่เขาก็โพสต์พร้อมกับรูปภาพเนี่ยฮะ ตรุษจีนปีนี้ขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดปีค่ะ
ก็ชุดแดงแบบนี้นะครับ หลังจากนี้พูดภาษาชาวบ้านนะมันแน่นอน
จริงคือต้องรอติดตามเพราะเราไม่รู้เลยว่าแต่ละคนจะมารูปแบบไหน
ก็อย่างที่บอกขณะวันแรกที่เปิดตัวเนี่ยบางทีเราก็นึกว่าเป็นการประกวดอะไรหรือเปล่า